และในคืนนี้นะคะไทยรัฐทีวีก็จะพาคุณผู้ชมย้อนการเวลาไปในยุคสมัยรัชกาลที่ ห้า
หลังการประกาศเลิกธาตุแล้วนะคะ
โดยได้จำลองตลาดร้านค้าความเป็นอยู่ของชาวสยามในอดีตด้วย
ติดตามเรื่องนี้ได้จากคุณกมลวรรณการีพัฒน์จะพาไปเที่ยวเมืองมัลลิการอสอหนึ่งร้อยยี่สิบสี่กันค่ะ
เพียงก้าวผ่านประตูเมืองมัลลิการอสหนึ่งสองสี่ก็รู้สึกเหมือนเรากับได้เดินทางข้ามมิติ
ย้อนเวลานับร้อยปีไปสัมผัสรากเง่าความเป็นไทยอย่างแท้จริง
เพราะที่นี่เป็นแหล่งท่องเที่ยวทางประวัติศาสตร์ที่มีชีวิตของจังหวัดกาญจนบุรี
สะท้อนวิถีชีวิตของชาวสยามในอดีตเจ้าค่ะ
บนพื้นที่ หกสิบ ไร่ภายในเมืองมันลิการศหนึ่งสองสี่ ได้จำลองวิถีชีวิตแบบโบราณ
ในสมัยของรัชกาลที่ห้าหลังการประกาศเลิกธาตุได้สำเร็จ
ซึ่งเป็นยุคทองแห่งความศรีวิลัย
แต่งชุดไทยเข้าไปเดินเล่นเพลินสิ่งแรกที่เจอคือสะพานหัน
สองฝ้าสะพานมีห้องแถวเล็กไว้ขายของ
ซึ่งสะพานแห่งนี้ค่ะล้นเก้ารัชกาลที่ห้าชอบเสด็จประพาส
เพื่อซื้อผลไม้แห้งที่นำเข้ามาจากต่างประเทศค่ะ
เดี๋ยวขอแลกเงินก่อนนะคะ เพราะถ้าจะจับจ่ายใช้สอยที่ย่านการค้า
ซื้ออาหารคาวหวานที่นี่จะรับเฉพาะเหรียญรูหรือเงินโบราณเท่านั้นค่ะ
อัตราการแลกเงินอยู่ที่ ห้า บาทต่อ หนึ่ง สตางค์
ยำส้มโอกระทงนี้ราคา หก สตางค์ใช้ส้มโอรสชาติหวานอมเปรี้ยวมาราดน้ำยำ
เพิ่มความหอมด้วยมะพร้าวคั่ว หืม อร่อยอร่อยเจ้าค่ะ
หรือจะช่อม่วงไส้ปลาผสมหมูหยองอาหารว่างที่ต้องใช้ความประนีต
ในการจับจีบตัวแป้งที่เป็นศิลปะชาววัง
เดินมาจนสุดตลาดจะเจอเรือนไทยสี่ประเภทค่ะ
อาทิเรือนแพรายล้อมไปด้วยร้านค้าที่ตั้งอยู่ริมน้ำ
อย่างร้านกาแฟตรงฮู ร้านกาแฟที่ทันสมัยที่สุดในยุคนั้น
มาคือเรือนเดียวเป็นเรือนของชาวบ้าน
จำลองบรรยากาศการทำไร่ทำนาและเลี้ยงเจ้าทองดำควายเผือกชมพู
ซึ่งนักท่องเที่ยวสามารถให้อาหารและถ่ายรูปได้ค่ะ
ที่นี่คือเรือนคหบดีค่ะเป็นเรือนของคนที่มีฐานะ
บนเรือนนะคะแสดงถึงวิถีชีวิตของชนชั้นการปกครอง
กิจกรรมส่วนใหญ่ค่ะจะเน้นไปที่งานฝีมือ
มีทั้งงานใบตอง งานแกะสลัก และที่ดิฉันกำลังทดลองทำอยู่นี้นะคะ
คือการร้อยพวงมาลัยดอกไม้สดค่ะ
ภายในโรงครัวจะโชว์กรรมวิธีการฝัดข้าว สีข้าว และตำข้าว
สะท้อนวิถีชีวิตการทำอาหารของคนสมัยก่อน
ที่แม่ครัวในโรงครัวต้องทำอาหารเลี้ยงบ่าวไพร่จำนวนมาก
ไฮไลท์ที่ห้ามพลาดคือการนั่งรถลาก
ให้เข้ากับบรรยากาศย้อนยุคค่ะ
สนุนราคา ห้าสิบ บาท
ใครผ่านมาจังหวัดกาญจนบุรี
แวะมาสัมผัสชีวิตวิถีไทยในอดีต
ที่เมืองมันลิการศหนึ่งสองสี่ได้ทุกวัน
ตั้งแต่เวลาเก้าโมงถึงหนึ่งทุ่มค่ะ
กมลวันการีพัฒน์ข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน